นะครับในวงการกีฬาก็แน่นอนครับมีหลายคนที่เป็นคู่รักนะครับบางคนเลิกรากันไปบางคนยังรักกันดีและที่สำคัญนะครับวันนี้เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของกำลังใจนะครับ
หนึ่งในนั้นมีเรื่องราวที่อาจจะไม่ดีนักกับนักกีฬานะครับนั่นก็คือน้องไหมจุไรรัตน์ผลเลขาอดีตนักวอลเลย์บอลเยาวชนทีมชาติไทยที่ป่วยนะครับเป็นมะเร็งลำไส้
แต่ว่าตอนนี้อาการเธอดีขึ้นมากจากการช่วยเหลือของเพื่อนในวงการที่ร่วมกันนะครับ
หาเงินเอาของไปประมูลแล้วก็มาช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล
และล่าสุดนะครับกำลังใจให้ดีจากแฟนของเธอนั้น
ทำให้เธอนั้นเริ่มมีอาการดีขึ้นตามลำดับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
เขาเคยดูแลตัวเองยังไงเขาก็จะดูแลตัวเองอย่างนั้นแหละ

ความรู้สึกที่อยู่ในใจของน้องไหมจุไรรัฐผลเลขา
อดีตนักวอเล็กบอลหญิงเยาวชนทีมชาติไทย

ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูด

สำหรับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับโรคร้าย
ซึ่งทั้งคู่นั้นรู้ดีว่าต้องก้าวผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
เจมส์ธนชาติโทสิงอดีตโค้ชฟิตเน็ตวัย ยี่สิบสี่ ปี
ที่ยอมลาออกจากงานเพื่อมาดูแลคนรัก
ที่กำลังเผชิญกับโรคมะเร็งลำไส้
แม้เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก
แต่เขากลับทำตามความรู้สึกที่อยู่ภายใต้ก้นบึ้งของหัวใจ
กับการได้ดูแลหญิงสาวที่รักมากที่สุดในชีวิต
การดูแลเราดูแลเขาแค่ไหน
เราก็ต้อง จะย่อมจะได้

อันนี้คือเป็นมะเร็งนี้ก็คือเสียงเข้มแข็งนะครับ
เขาจะตายไหมจะตายไหมนี่คือร้องไห้ด้วย
ก็ ผมได้รู้ข้อมูลก่อนหน้านี้แล้ว
ผมก็ดูข้อมูลเข้าไปในเว็บ
มะเร็งต้องกินอะไรมันจะหายไหมในระยะไหน

จะไปกลัวอะไรทำใจยอมรับมัน

นะ เออ

หนูก็จะไม่อะไรเลยเหรอ
ตอนแรกก็ตกใจค่ะฟูมฟาย
ตอนแรกก็กลัวเขารับไม่ได้เหมือนกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือกำลังใจ
ที่น้องไหมได้รับจากคนรักของเธออย่างเต็มเปี่ยม
ถือเป็นแรงผลักดันให้เจ้าตัวลุกขึ้นมาสู้กับโรคร้าย
ที่กำลังจะฆ่าชีวิตของเธอ
เราไม่ต้องบอกเขาเลยเขาทำเองหมด
หายาหาข้าวตื่นขึ้นมาก็เจอกับข้าววางอยู่แล้ว

โรแมนติกอยู่แต่ว่าแต่จะชอบแสดงออกมากกว่าคำพูด

แต่การกระทำเขาแบบดูอบอุ่นอย่างนี้ค่ะ
ความรักถือเป็นสิ่งสำคัญที่พิสูจน์ให้น้องใหม่เห็นแล้วว่า
รักแท้นั้นมีอยู่จริงและเขาคนนั้นจะดูแลเธอตลอดไป

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน